ให้กับคนไทยทั้งประเทศเลย

ที่ระบาดรอบใหม่คุณผู้ชมค่ะ

สองคนบันเทิงที่ถูกยกให้เป็นฮีโร่โควิดคุณผู้ชม
นี่เลยคุณแมททิวแล้วก็คุณลีเดียนะคะ

ติดโควิดตั้งแต่ช่วงต้นปีมาแล้วนะคะ

ลีเดียบอกว่าโหพี่จนถึงทุกวันนี้
ร่างกายเนี่ยยังไม่ฟื้นกลับมา

ยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนออกซิเจน

แต่ก็ยังโชคดีนะที่ไม่ได้ทำให้รู้ว่า

หรือว่าหอบค่ะหรือว่ากระทบต่อชีวิตประจำวันมากเท่าไหร่ค่ะ

มันจะกระทบกับปอดทั้งสองข้าง
นะคะคุณผู้ชมค่ะเออใช่

ทั้งคู่บอกเลยค่ะว่าไม่อยากให้ใคร

ยิ่งรอบนี้นะบอกเลยว่าไวรัส

และง่ายกว่าการระบาดรอบแรกซะด้วยค่ะ
เดี๋ยวไปฟังคลิปบางช่วงบางตอนกันค่ะ รอบนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเชื้อเนี่ยมันสามารถแพร่ต่อคนคนต่อคนเนี่ยได้ง่ายกว่าเดิม ง่ายกว่ารอบ แรกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันมากขึ้นค่ะ อืม อืมใช่ครับบางคนเป็นแล้วไม่มีอาการ แต่ว่าใน ในการเป็นแบบนี้นะฮะมันก็น่ากลัวเพราะว่าไม่มีอาการ
สามารถส่งต่อไปให้คนอื่นได้ได้ง่ายขึ้น ต้องกลับมาทำแล้วครับ ไม่ทำไม่ได้ นั่นคือการล้างมือบ่อยๆครับ ใส่หน้ากากทุกครั้งที่ออกไปนอกบ้าน
แล้วก็เว้นระยะห่างทางสังคมครับ
หลีกเลี่ยงการไปเจอกับกลุ่มคนมากมาย
หรือว่าถ้าเกิดจำเป็นมากก็

มาให้กำลังใจทุกคนในประเทศไทยครับ
ขอให้เราผ่านเหตุการณ์นี้ไปให้ดีที่สุด

เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ

ระลอกใหม่ค่ะที่ส่งผลต่อคนในวงการบันเทิง
ไม่ใช่แค่เรื่องการโดนยกเลิกงานนะ
แต่ว่ามีรายชื่อสองศิลปินค่ะที่ต้องเข้าสู่กระบวนการตักกักตัวด้วย
พี่แดกล็อกไกลเดอร์หรือว่าพี่แดกบิ๊กแอส
แล้วก็และวงซีรีฟูนั่นเองค่ะ
แล้วเขาไปเล่นในร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อำเภอแก่งคอยค่ะจังหวัดสระบุรี
แล้วปรากฏว่าอะไรรู้ไหมมีผู้ที่พบเชื้อค่ะ
มีผู้ที่พบเชื้อโควิดคุณผู้ชมค่ะมาขอถ่ายรูปด้วย

แบบนี้คุณผู้ชมใครรู้แบบนี้ก็แบบเออตุ้มตุ้มต่อ
ทั้งสองท่านก็เลยนะคะขอที่จะไปกักตัวตัวเอง

ผลคือไม่พบเชื้อแล้วก็ต้องกักตัวต่อจนถึงวันที่ห้ามกราคมปีหน้าค่ะ
บอกเลยอันนี้แฟนเข้าใจนะคะ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าต้องดูแลตัวเองก่อนเนาะอะไรแบบนี้คุณผู้ชม
ล่าสุดเรือนขวัญคุณผู้ชมสดร้อนดิฉันสไลด์ดูไอจี
คุณกุ๊บกิ๊บพาครอบครัวไปเที่ยวที่ภูเก็ตเดี๋ยวให้ดูนะคะ
อยากจะบอกว่าโอ้โหโควิดนี่มันสาหัสจริงนะคะ
นี่ภาพนี้เลย เออเห็นไหมลูกเขาเอาไปสองคน เดี๋ยว
ตกใจมองไกลนึกว่ากุ๊บกิ๊บหอบเจ้าก้อนอะไรไปสัก
ก็เขากลัวไงคะกุ๊บกิ๊บเนี่ยโพสต์บอกว่าหล่อนจัดเลยเนี่ยค่ะ
แล้วก็เอาที่กันฝนมาครอบเป่าเป้นะคะตอนที่อยู่สนามบินค่ะ
วันยาวไปนะคะแพลนก็คือจะอยู่โรงแรมสามวันแล้วก็เที่ยวเกาะอีกนะคะ
แล้วก็ใครที่ไปเห็นรูปเธออย่างนี้อย่าเพิ่งไปวิจารณ์เธอละกันทริปภูเก็ตอะเนาะ
เขาเสียตังค์ไปแล้วจองตรงจองตัวไปวางแผนเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ก็มีมาตรการป้องกันตัวเองแบบรัดกุมเรียบร้อยดีนะคะ